ก็แล้วกันครับทิ้งบอมไปแล้วเมื่อวานนี้สำหรับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ
บอกว่ามีคนมาร้องเรียนคนที่มาร้องเรียนรอบนี้เป็นผู้ชายครับ
เป็นหัวหน้าครอบครัวบอกว่าเมียของเขาเนี่ยเหมือนจะมีชู้นะ
แล้วคนที่มาเล่นชู้กับเมียเขาเป็นอดีตรองนายกด้วย
หลังเปิดเผยออกมานี่ต้องบอกว่าโซเชียลร้อนระอุและพยายามไป search หากันใหญ่เลยนะคะในวิกิพีเดีย
คุณผู้ชมครับกรณีของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ
บอกว่าคดีนี้มีมาปรึกษาผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ทำเรื่องฟ้องหย่าเมีย
ฟ้องชู้ที่เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ปรากฏว่ามีการข่มขู่คุกคามครับ
คนที่ถูกคมขู่คุกคามก็คือฝ่ายชายที่มาร้องเรียนว่าเมียเนี่ยมีชู้
แล้วชู้ก็เป็นอดีตรองนายกนี่นะครับฝ่ายชายก็เลยอยากให้เรื่องนี้เนี่ย
อ้าวงั้นก็เปิดเผยให้สังคมได้รู้กันไปเลยก็แล้วกันเพื่อป้องกันตัวด้วย
เพราะว่าถูกคมคู่ประชาชนจะได้ตาสว่างรู้ธาตุแท้ของนักการเมืองคนนั้น
นี่นะฮะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงทนายตั้มบอก
จึงไม่อาจทำอะไรให้ถูกใจทุกคนได้ ก็ทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง
พยายามให้กระทบกับพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องให้น้อยที่สุด
ดูข้อความที่ใช้นะครับเรียกกันเมียผัวฮะ
จ้ะเมียจ้ะผัวช่วงนี้ออกกำลังกายพักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะ
ตั้งแต่เมียเป็นโควิดมาเมียก็ป่วยหายตลอดเลยจ้ะ
ให้ผัวจุดๆคำนี้พูดไม่ได้จริงๆคุณผู้ชม
ขนาดเบลอแล้วข้อความมันก็ยังชวนสะดุ้งนะฮะ
ถึงจะหายจ้ะเมียรักผัวว่างแล้ว
คุยกันแบบนี้ครับออดอ้อน หวานกันสนั่น
ฝ่ายหญิงคุยกับอดีตรองนายกแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อักษรยอยักษ์เป็นพยัญชนะไทยตัวหนึ่งครับ
แม้คนก็ไปโยงกันใหญ่เลยทีนี้ว่าเป็นเรื่องราว
ที่เกิดที่เพิ่งเปิดเผยไปเมื่อเมื่อวานนี้หรือเปล่า
เกี่ยวไหมไม่รู้แต่คนก็เชื่อมโยงไปแล้ว
จะเป็นการใบ้ชื่อบุคคลหรือเปล่า
จะเป็นชื่อจริงหรือชื่อเล่นหรือฉายาไม่รู้จริงๆ

จะเกี่ยวไหมไม่รู้แต่ความรู้สึกคนเนี่ยเชื่อมโยงกันไปแล้วนะครับ
ในขณะที่คุณหมอชนนั่นศรีแก้วครับหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

การที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยรายละเอียดมากถึงขนาดนี้เชื่อว่า
ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายพรรคหรอก

แต่หากมองกลับกันทนายเนี่ยอาจจะพยายามปกป้อง
ปัดสิ่งไม่ดีออกจากพักเพราะกลัวคนเหมารวมทำให้เสียชื่อเสียงพัก
นี่นะฮะแต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นว่ามีความเป็นไปได้นะ
ว่าจะเป็นเกมการเมืองหรือไม่อย่างไรเพราะก็มีการโยงว่า
ดูภาพอีกครั้งหนึ่งครับภาพนิ่งชายหญิงอีอ๋อ
และขึ้นวินโดคู่กันกับคุณหมอชนน่านก็ได้
คุณหมอชนน่านตั้งโต๊ะแถลงเมื่อกี้บอกว่า
มีการโยงกันว่าผู้ชายเสื้อสีแดงในภาพนี้
เป็นรองนายกสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
มีการพูดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ จึงไม่ตัดประเด็นว่า
จะเป็นเรื่องดิสเครดิตทางการเมืองหรือเปล่า
แต่ถ้าผลออกมาเกี่ยวข้องกับพรรค พรรคก็จะมีการตั้งกรรมการสอบนะฮะ
อ้าวคุณผู้ชมนั่นคือสิ่งที่คุณหมอชนน่าน
เขาได้มีการตั้งโต๊ะแถลงนะครับ
หนึ่งในคนที่ถูกชาวโซเชียลพูดโยงไปถึง
ก็คือกรณีของคุณปลอดประสบสุรัสวดีอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ออกมายืนยันกับไทยรัฐทีวีเลยนะครับว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอน
ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยใครจะไปทำเรื่องที่เสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงวงตระกูลแบบนั้น
ศพเนี่ยบอกว่าคอของตัวเองเนี่ยมีเหนียงเทียบที่คอคุณผู้ชมนี่นะฮะคอของตัวเองนั้นมีเหนียงยานและมีลักษณะพิเศษคือจะมีสัญลักษณ์ที่เขารู้ว่าอันไหนคอใครเป็นคอใครอะ
ไม่ใช่คอกับของคนในภาพนี้อย่างแน่นอน ยืนยันไม่ใช่แน่
ยืนยันไม่ใช่และฟังคำย้ำชัดอีกครั้งครับ
ผมไม่เคยถ่ายรูปกับไม่เคยรู้จักผู้หญิงที่อะไรนะเพราะย้อมผมไม่เคยถ่ายรูปผู้หญิงย้อมผมแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตนะฮะแล้วก็คอผมเนี่ยมีสัญลักษณ์พิเศษนะฮะที่ลูกกระเดือกผมเนี่ยผมมีเหนียง นะฮะแล้วไอ้คนถ่ายนี่ก็ ท้วมกับผมสีผิวคล้ำกับผมผมไม่สนใจไค่ะ ม่เกี่ยวว่าไม่ใช่ผม
ล้านเปอร์เซ็นต์ผมไม่มีไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้อะไรทั้งสิ้น
อ่านี่คือคำชี้แจงจากคุณปลอดประสบนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลองโทรหาอดีตรองนายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งครับ
อักษรย่อยอยักษ์เพราะว่าก็มียอยักษ์โผล่ขึ้นมาที่ทนายตั้มเขาโพสต์ใช่ไหมครับค่ะ

เราก็เลยลองยกหูโทรหาสอบถามเรื่องนี้หน่อยครับ
ปรากฏว่าอดีตรองนายกคนนี้ ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
บอกแค่สั้นว่าอย่าพูดเลยหนูพอนะพอนะ จบแค่นี้นะ
อย่างไรก็ตามทนายตั้มบอกว่าจะมีการชี้แจงแถลงเรื่องนี้ เก้า มกราคมใช่ไหมครับ
วันพรุ่งนี้ คอ การเมืองรอติดตาม โอ้โ ฮ
และชาวบ้านอย่างเราเราท่านๆก็คงต้องรอติดตามเช่นเดียวกันครับ
ก็บอกว่าน่าจะติดตามกันทุกทุกคนนะคะใครจะ